กลับมาในช่วงนี้เตรียมท้องเอาไว้รอเลย
เมื่อสักครู่เราเรียกน้ำย่อยด้วย

เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย
เป็นการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณที่จังหวัดสตูนนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ามันน่ากินน่าทานขนาดไหนครับ

ปกติเราเคยเห็นแต่เส้นเล็กเส้นหมี่อะไรแบบนี้ที่มันเป็นแบบขายเป็นแพ็ค

เป็นเหมาะกับคนที่ชอบเส้นใหญ่
สำหรับใครที่กินเส้น แต่ถ้าดิฉันกับคุณเนี่ยไม่กินเส้นแล้วใช่

ค่ะทะเลาะกันนี่แหละ

เป็นวิธีการทำของชาวบ้านตำบลควนสตออำเภอควนโดน
จังหวัดสตูนครับยังยึดการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณ
และใช้แรงงานคนเป็นหลักนะครับซึ่งนางมารินามารินี
อายุ ห้าสิบสี่ ปีบอกว่าเป็นทายาทนะครับ
สืบทอดวิธีการทำมามากกว่าสี่สิบปีแล้ว
นี่เป็นรุ่นที่สี่แล้วนะครับสืบทอดมาจากคุณทวด
ซึ่งเป็นชาวจีนในมาเลเซียและอบพยพมาอยู่ในไทย
ก่อนที่จะเริ่มหัดทำเนี่ยทำกันมาตั้งแต่เธอนะครับ
ทำตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่ปี
และเมื่อมีครอบครัวก็ทำเป็นอาชีพหลักจนเลี้ยงลูกสามคนได้อย่างสบายครับ
ซึ่งการทำอาชีพนี้เขาบอกว่าต้องมีใจรักใช้ความอดทนสูง
เพราะว่าแผ่นก๋วยเตี๋ยวที่ยังตัดไม่ที่ยังไม่ได้ตัดเป็นเส้น
แต่ละแผ่นจะหนักประมาณครึ่งกิโลกรัมหนักอยู่นะครับ
และต้องทำตลอดทั้งวันส่วนเตาที่ใช้ต้องเป็นเตาไม้ฟืน
เพื่อให้น้ำเดือดอยู่แบบสม่ำเสมอไง

ถูกต้อง ตอนแรกเนี่ยก็ทำเป็นแผ่นเล็กนั่นแหละที่ต้องทำวัน เป็นวันนะเนาะ
โดยทำกับหม้อใช้ผ้าขาวบางวาง
แล้วก็ละเลงแป้งลงไปบนผ้าคล้ายกับ

เออ คล้ายๆการทำ ข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ แต่นี่แบบแผ่นยักษ์ เลยไง ใช่ครับแต่เนื่องจากต้องยืนทำ ทำในเวลานานเกาเกาใช่ไหม
แม่ก็เลยปรับใช้วิธีในการทำแบบปัจจุบัน
ก็คือใช้แป้งเทลงในถาดและจากนั้นนำไปนึ่งให้สุก
แล้วก็นำมาผึ่งลมนะครับเรียงเป็นชั้น
ก่อนตัดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็คือมาวางเป็นชั้นเอาไว้
จะได้ตัดทีเดียวไงได้หลายเส้นหลายแผ่น
โดยจะทำส่งขายนะครับวันละห้าสิบกิโลกรัม
ขายส่งกิโลกรัมละสี่สิบบาทและขายปลีกกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท
ราคาแบบนี้บอกเลยว่าแพงกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วไป สิบถึงสิบห้า บาทนะครับ
แต่ว่าลูกค้าก็ยังมาอุดหนุนอย่างเหนียวแน่น
เนื่องจากเป็นเส้นสดอย่างที่น้องใบตองบอกไป
ไม่ใช้สารกันบูดขายแบบวันต่อวันนะครับ
เส้นเหนียวนุ่มหอมหวานมาจากการใช้ข้าวสารพื้นบ้านคัดอย่างดี
โดยเฉพาะข้าวอาฮัมและก็จะทำเส้นได้อย่างอร่อยมากนะครับ
เนี่ยถ้าผมออกเสียงได้ไม่ถูกต้องขออภัยนะ ค่ะ
การทำเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณที่จังหวัดสตูนขณะนี้มีเพียงสองรายนะครับ
แล้วก็เป็นญาติกันด้วยก็บอกว่าหารับประทานยากมาก
ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหาทานได้นะครับ
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาบอกดิฉันว่าเนี่ยค่ะใบตองเส้นก๋วยเตี๋ยวมามาร์กหน้าได้นะ

ให้ดิฉันเอาแป้งก๋วยเตี๋ยวมาพอกหน้ามันจะดีนะคะคุณต้นค่ะ
เมื่อสักครู่ก็บอกว่าเมลอนเนี่ยกลมเหมือนหน้าดิฉันเลย

วันนี้คุณต้นท่าทางจะชอบน้องใบตอง
แต่หลายคนก็บอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน่าทาน
ใช่มีบางคนบอกว่าเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนน่าจะอร่อย
น่าจะอร่อยทำได้หลายเมนูนะครับสำหรับเส้นก๋วยเตี๋ยวที่นี่ครับ
อืมดูเส้นก๋วยเตี๋ยวไปแล้วใช่ไหมลงใต้ไปแล้วงั้นยังอยู่ที่ภาคใต้กันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ขอพาไปชิมขนมกันหน่อยเป็นขนมสูตรโบราณเลยนะคะ
มีชื่อเรียกว่าขนมครีมหรือที่เรารู้จักกันก็คือขนมพิมพ์นั่นเอง
ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็มีชื่อว่าขนมหวักมาจากคำว่าจะหวัก
นี่แหละค่ะเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเป็นขนมโบราณพื้นบ้านของจังหวัดสงขลานั่นเอง ครับ
เริ่มกันที่ขนมนี้เลย เห็นไหมคุณตักขึ้นมาจากกระทะ
น้ำมันเดือดร้อนแบบนี้นะคะนี่คือขนมหวักค่ะสูตรโบราณของครอบครัว
นายพักปานุกูลอายุหกสิบห้าปีชาวตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หน้าตาทอดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โหมีกุ้งด้วย
ใช่คุณลุงพักเขาเล่าว่าขนมหวักเนี่ยนะคะเป็นสูตรเฉพาะที่ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
นี่ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วซึ่งส่วนผสมหลักๆมีอะไรบ้างมาดูนะมีแป้งค่ะถั่วงอกต้นหอมและกุ้งสด
นี่ไง นำมาคลุกเข้ากับเครื่องปรุงพิเศษแล้วก็นำใส่จวักแล้วก็ลงไปทอดในกระทะที่มีน้ำมันร้อนๆนะคะจนเหลืองกรอบหน้าตาแบบนี้
อร่อย โอ้ทอดแบบนี้ได้น้ำจิ้มเนี่ยนะ ลักษณะคล้ายๆกับหอยครกอย่างนี้ไหมคุณ
ส่วนที่มาของชื่อขนมหวักมาดูกันคือมันมาจากการทอดด้วยจวักเนี่ยค่ะ
คุณเห็นไหม ใช่เนี่ยภาษาใต้เขาเรียกว่าหวักนะคะ ตักใส่จวักเนี่ยนะ
วักวักใส่วัก ประมาณนั้น ใช่ตักใส่วัก
ฉันก็ออกเสียงสำเนียงไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ อร่อยไม่อร่อย
อันนี้เราไม่รู้แต่ที่รู้รู้คุณลุงพักเขาบอกเลยว่าไม่ได้โม้นะ
เพราะว่าลูกค้าที่อยากจะกินเนี่ยก็ต้องจองคิวหรือว่าสั่งไว้ล่วงหน้าเท่านั้น
ถ้าเกิดว่ามาที่ร้านจะทอดขายไม่ทันแล้วก็ต้องรอนาน
คือเดินดุยไปที่ร้านนี่รอนานนะกว่าจะได้ทาน ต้องรอคิวที่เขาสั่งล่วงหน้ากันไปก่อน
แล้วก็บางรายก็ซื้อแบบเมาเลยค่ะ ไม่ได้ทานแน่นอนไปชมกันค่ะ
บอกว่าอยากทานกับพิธีกรทั้งสองท่านจังเลย เออ
เราก็อยากทานครับ ใช่ค่ะมันจะอ้วนเอานะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเราทานทุกอย่างที่เรานำเสนอกันไปนะคะมันจะไม่ไหว
ส่วนรายได้ไม่ต้องพูดถึงค่ะลุงพักบอกว่าขายได้ต่อวันนะคะ

เอาง่ายก็คือส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีมาแล้วสองคนนะคะ

แล้วก็เตรียมถ่ายทอดให้กับลูกแล้วก็หลาน

สำหรับสูตรโบราณของขนมหวักนี้

มีชื่อว่าขนมครีมหรือขนมพิมพ์
ของน้าเล็กหรือว่าคุณเล็กโพแก้วนะคะ
ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความอร่อยมาก
ว่าจะขายเมื่อไหร่ก็ทำแทบไม่ทันเลย
เล็กเขาบอกว่ายึดอาชีพขายขนมมานานสามสิบห้าปีแล้ว
ชอบการทำขนมมาตั้งแต่เด็กค่ะ

จริงแล้วทำได้หลายขนมเลย
ลับความอร่อยก็คือแป้งโม่เอง
ไม่ได้ซื้อแป้งสำเร็จรูปตามท้องตลาดทั่วไปนะ
วิธีการโม้แป้งก็แค่นำข้าวสารไปแช่ไว้สิบห้าชั่วโมง
ก่อนนำไปบดด้วยเครื่องโม้แป้ง
ก็จากภาพเราจะเห็นเลยว่า
น้าเล็กเขาใส่ข้าวสารลงไปในช่องโม่แป้ง
แล้วก็ใช้เครื่องโม่แบบมือหมุน

บดเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นแป้งแบบนี้ค่ะ

หลังจากโม่แป้งเสร็จแล้วต้องห่อทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนนะ
ไม่ใช่ง่ายนะคะเพื่อให้แห้ง
ก่อนที่จะนำแป้งไปผสมกับส่วนผสมอื่น
ส่วนความหวานนะเล็กเขาใช้น้ำตาลตะโนดค่ะ
เพื่อให้ขนมมันมีกลิ่นหวานหอมมากขึ้น
ดูแล้วมันค่อนข้างจะยุ่งยากเนอะสำหรับขั้นตอน
แต่ว่าด้วยใจรักแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ

สำหรับขนมนี้นาเล็กบอกเลยว่าไม่ได้ขายเป็นประจำนะคะ
ส่วนใหญ่จะขายเมื่อมีเสียงเรียกร้องจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าอาชีพหลักของน้าเล็กก็คือการกรีดยางค่ะ
ทำให้ทุกครั้งที่ขายก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหมดในเวลาอันรวดเร็วมาก
เพราะความอร่อยเป็นมาตรฐานนั่นเอง
ทำให้ลูกค้าติดใจงานนี้ไม่เชื่อไม่ได้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราลองมาแล้วคอนเฟิร์มอร่อยเลิศ

ลักษณะเนี่ยอาจจะคล้ายกับขนมรังพึ่ง
แต่ว่าส่วนผสมแป้งเป็นสูตรโบราณของน้าเล็กเอง

เอาล่ะลงใต้กันแล้วขึ้นเหนือกันหน่อยไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับค่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะมะม่วงเยอะ
ม่วงเยอะหน้าข้าวเหนียวมะม่วง
เพราะฉะนั้นก็มาวิธีการถนอมอาหารถนอมมะม่วงกันหน่อย
มีเยอะขนาดนี้ไปดูการทำมะม่วงกวนนะครับ
แต่ว่าคนที่นั่นเขาเรียกกันว่าส้มแผ่นนั่นเองนะครับ
นอกจากมะม่วงกวนคุณชนะนี่กวนกว่ามะม่วงอีกค่ะ

เอาล่ะมาดูนี่ครับนี่คือพี่น้อยหรือว่านางจิรพันธ์นงโค
พร้อมกับญาติญาตินะครับกำลังช่วยกันทำส้มแผ่นอย่างขมักเขม่นเลย
ที่นี่ก็เป็นต้นตำรับเจ้าของสูตรความอร่อยมะม่วงกวน
หรือที่ว่าที่ชาวบ้านในอำเภอสวรรคโลกเขาเรียกกันว่าส้มแผ่น

แบกันลงไปบนแผ่นแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ
พี่น้อยเขาเล่าถึงขั้นตอนการทำว่าไม่ยุ่งยากนะครับ

เริ่มแรกต้องคัดมะม่วงสุกที่กำลังห่ามนำไปล้างน้ำ
อกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นก่อนเทใส่กระทะสำหรับกวน
จากนั้นใส่น้ำตาลทรายและเกลือตามสูตรก็คือมีสามรส
หวานนำอมเปรี้ยวและเข็มนิด

กวนได้แล้วก็มายีในกระด้งให้หยอดลงตามตะแกงนี่แหละ
แล้วก็ตักใส่แม่พิมพ์นำไปตากแดด

พอเอาไปตากแดดแล้วเนี่ยมันก็จะแห้ง แบบนี้
ม้วนแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำแล้วนะครับ
สำหรับลูกค้าที่มาสั่งส้มแผ่นมีทั้งมา
จากจังหวัดสุโขทัยพิศนุโลกตากพิจิตรและจังหวัดอุตรดิษฐ์
ก็ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนี่แหละนะครับ
ซึ่งยิ่งช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานนะ
ทำให้มียอดสั่งจองเข้ามามากกว่าปกติครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากไปลิ้มลองรสชาติความอร่อยของส้มแผ่นก็
เชิญไปอุดหนุนกันได้นะครับในช่วงสงการแบบนี้
เชื่อว่าขายดิบขายดีแน่นอน
ดิฉันเป็นคนนึงนะที่ชอบทานส้มแผ่นใช่ไหม
หรือว่าที่เราเรียกกันว่ามะม่วงกวนเนี่ย
ชอบทานมากแล้วก็จริงเนี่ยมีขายเยอะมากในช่วงแบบนี้

ก็เลยต้องแปรรูปเพื่อที่เก็บไว้ทานได้นาน
นานดิฉันซื้อเก็บไว้เนี่ยทานได้เป็นอาทิตย์เลยนะแผ่นหนึ่ง
แผ่นหนึ่งคุณกินเป็นอาทิตย์เลยเหรอครับคุณกินทีละนิดทีละนิดเหรอฮะ

อันนั้นบูดเน่าคาฟันแล้วคือมันเหนียวคือไอ้มะม่วงกวนกินแล้วมันเหนียวใช่ไหมมันติด
แต่มันอร่อยไงมันเพลิน คือคุณต้องแปลงฟัน แล้วมันจะจบปัญหาเรื่องนี้
โอเคโอเคดิฉันก็กล่าวว่าเออจะได้เก็บไว้กินได้นานๆ
ไม่ใช่ลิงมาเก็บไว้ตรงกงตรงแก้ม
แปลงฟันแล้วเดี๋ยวกลับไปจะแปลงเลย
ในช่วงตลอดกินวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
จะพาเราไปชิมเมนูอาหารพื้นบ้านที่จังหวัดอำนาจริงกันหน่อย
พาไปแบบพื้นบ้านเลยอะไปขุดหาปูหากบกันเลยเอาอย่างนี้เลย
ไตล์บ้านแบบคนไทยชาวไทยเรานี่แหละ
ใช่แล้วติดตามกันได้ในช่วงของตลอดกินค่ะ
นี่มันกระท่อมปลายนาชัดๆเลยนะครับ
วันนี้ขออนุญาตเป็นหนุ่มบ้านนาสักวันหนึ่งแม้ว่าหน้าตาจะไม่ค่อยให้ก็ตามนะครับ
นี่ต้องผูกผ้าขาวม้าเลยเพราะว่าตลอดกินวันนี้นะครับ
จะต้องไปหาของกินที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาแบบนี้
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
บรรยากาศท้องทุ่งลมเย็นสบายที่บ้านนาหมอม้าอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
เจ้าของที่นาผืนนี้ไอเดียดีครับ
ทำเป็นกระท่อมที่พักเชิงเกษตร รายล้อมด้วยวิถีชีวิตชาวนาของแท้
ตอนนี้เป็นทุ่งปอเทืองเมื่อถึงฤดูการทำนา
ก็จะเต็มไปด้วยนาข้าวเขียวขจีครับ
ปกติก็เป็นคนอยู่ในหมู่บ้านนี่เกิดอยู่นี่
แล้วก็มักวิถีชีวิตแบบนี้มักเฮ็ดไร่เฮ็ดนามักปลูก
ปลูกผักปลูกมักปลูกข้าวปลูกหยังนี่แหละได้
ได้เฮ็ดแล้วก็มีความสุขแล้ว แล้วให้ไทบ้านได้มาเที่ยวมาถ่ายรูป
มาหยังอะ มีคนมาเที่ยวน่ะ แม่รู้สึกว่าแม่มีความสุข
ของกินก็มีพวกลาบกระปู มีปลา มีกบ พวกอ่อมกบ
ที่นี่ยังสามารถดำรงชีวิตแบบดั้งเดิมได้ดี

หากพูดถึงของกินตามแบบฉบับของชาวบ้านแล้วก็
ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเสาะแสวงหาครับ

สายตาดีมองหารังมดแดงอย่างชำนาญ สองถึงสาม รัง

อ้าว ไข่ ไข่มดแดงสวยจังเลย อาหาร

ได้ ลูกได้ได้กินได้เลยได้ เลย ค่ะ

มดแดงสวยจังเลย มัน

จากแย่ไข่มดแดงก็ลงทุ่งนา
ในยามหน้าแรงแบบนี้ก็ต้องขุดปูครับ
หารูปูให้เจอแล้วก็ขุดลงไป
ไม่นานได้ปูแล้วล่ะครับ

หลุมนี้ลึกเป็นพิเศษ แต่ก็คุ้มมากๆเลยครับ
ชาวบ้านบอกว่าบางทีก็ฟลุกแบบนี้แหละครับ
เพราะตามธรรมชาติกบไม่สามารถสร้างรูเองได้

ก็บังเอิญได้กบแบบไม่ได้ตั้งใจครับ

ชาวบ้านยังพาผมไปหาขุดแมงจีนูนแดง
บอกว่าช่วงนี้มีเยอะขุดไม่ลึกมากก็เจอครับ
ช่วยกันหลายคนแป๊บเดียวก็ได้วัตถุดิบหลายอย่างแล้วล่ะครับ
วันนี้เราจะทำลาบปู ก้อยไข่มดแดง อ่อมกบ
และแมงจนูนคั่วเกลือครับ

ได้ปูมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด
แกะก้ามปู ขาและกระดองออกให้เหลือแต่ตัวครับ

จากนั้นต้องใช้ผ้าขาวบางกรองเอากากออก

เครื่องปรุงก็มีข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลา

เป็นเมนูที่เด็ดมากค่ะ

มาต่อด้วยเมนูก้อยไข่มดแดง

เรียกว่ากินสดแบบนี้ได้เลยครับ
ใส่ข้าวคั่วพริกน้ำปลาหอมแดงต้นหอมสระแหน่
นี่คือ ก้อยไข่มดแดงนาภูคำค่ะ
มาต่อด้วยเมนูจากกบที่ขุดได้สองตัว
เราจะทำอ่อมกบแบบอีสานบ้านเฮาครับ
กบที่สับเป็นชิ้นในหม้อคั่วกับเครื่องแกง
เนื้อกบสุกก่อนจึงจะเติมน้ำแล้วก็ปรุง
ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าครับ

สุดท้ายใส่ผักพื้นบ้านก็เสร็จแล้วล่ะครับ

สุดท้ายจริงๆกับเมนูแมงจีนูนคั่วเกลือ

แล้วคั่วไฟอ่อนๆใช้เวลาไม่นานก็ใส่เกลือ

บอกเลยว่าครั้งแรกที่กินแมงจีนูนเลยนะครับ
เนี่ย อืมมันมัน

อื้อหือบรรยากาศชิลมากๆเลยครับ

ลมพัดเย็นสบาย แล้วก็ไม่อดอยากด้วยนะครับ

เราจะหาของกินบริเวณรอบๆทุ่งนาเนี่ยได้เยอะขนาดนี้นะครับ
ทั้งไข่มดแดงทั้งปูทั้งแมงจีนูน
แล้วก็นี่เลยกบตัวเป็นๆที่เราไปขุดได้
แล้วก็เอามาทำเป็นอ่อมกบนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวเหนียวหนึ่งกล่องเนี่ยไม่พอ

ลมพัดเย็นสบาย มันอร่อยคูณสองเลยนะครับ
ที่นี่อำนาจเจริญสมชื่อจริง
เพราะยังคงเจริญไปด้วยวิถีชีวิตดั้งเดิม
และความอุดมสมบูรณ์ตามพื้นดินทุกหย่อมย่า
คงเสน่ห์ให้น่าไปเยือนจริงๆครับ
โอ้โ ห ค่ะ แต่หลายคน ที่เข้าใจผิดนะสำหรับคุณผู้ ชม
อิจฉาพวกเราว่าได้ไปทานนู่นทานนี่
จริงเราสองคน แทบจะไม่ได้ ไปไหนนะ ครับไม่ได้ ทาน เลย
คนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนนี้แหละครับยุธยาตุ้มมี
โอ้โหน่าอิจฉาจริงไปขุดหากบกินเองเลยคิดเอา
น่าทานมากก้อยไข่มดแดงใช่แล้ว
ดิฉันเล็งเมนูนี้อยู่เหมือนกันมีโอกาสจะลองดูสักครั้งนึงว่า
มันจะคล้ายกับลาบไข่มดแดงอะไรอย่างนี้ไหม
ฉันว่าน่าจะคล้ายกันเหมือนกันเนาะ นะมีโอกาสจะได้ไปลองกัน
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามครับ